นี่ก็บอกว่าโอ้โหลูกชายกลับมาที่บ้านเนี่ย
มันมีร่องรอยเขียวช้ำ

ลูกบอกว่าถูกเพื่อนรุ่นพี่เนี่ยเตะลูกบอลอัด

ทีแรกแม่บอกว่าก็คิดว่าเอออาจจะไม่ได้เป็นอะไรมาก
ตอนที่ลูกชายมาบอกว่าเพื่อนเตะลูกฟุตบอลอัดใส่
ก็บอกอดทนนะลูก เพื่อนคงแกล้งอะไรประมาณอย่างนี้
พอมาเปิดดูเห็นรอยช้ำตกใจโอ้โหอย่างนี้มันไม่ใช่แกล้งกันธรรมดาแล้ว
มันจงใจจะให้บาดเจ็บหรือเปล่าไม่ใช่เล่นแบบเด็กทั่วไปก็เลยนะฮะ
คุณแม่เนี่ยบอกพาลูกไปลูกอยู่ปหกนะครับอายุสิบสองปี
พาไปหาครูประจำชั้นต้องการให้ครูเนี่ยตักเตือนนักเรียนที่ก่อเหตุ
แต่กลายเป็นว่าลูกยังถูกแกล้งซ้ำอีกเหมือนกับไม่กลัว
ก็เลยไปแจ้งผอโรงเรียนแต่ก็ไม่มีอะไรดีขึ้น
สุดท้ายแม่บอกตัดสินใจย้ายลูกไปเรียนโรงเรียนอื่นนะฮะ
แล้วก็ร้องเรียนไปยังสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาปฐมศึกษาบุรีรัมย์
ขตสามนะครับเพื่อขอให้แก้ปัญหาไม่ให้เกิดเหตุซ้ำรอยกับเด็กคนอื่น
ยืนยันว่าไม่ได้ต้องการเอาเรื่องกับเด็กที่ก่อเหตุนะ
แต่อยากให้โรงเรียนเนี่ยแก้ไขอย่างจริงจัง
คือทางเราแจ้งทางโรงเรียนก็คือทางโรงเรียนเงียบหายไปเลย
ไม่ติดต่อทางพอก็เหมือนแบบรับปากรับปากค่ะ
แต่ว่า หายไปเลยไปเป็นอาทิตย์สองอาทิตย์ ที่เรื่องดำเนินได้เพราะว่า
หนูไปเขตการศึกษานางรองเขตสามให้ท่านเข้ามาช่วยดูแล
ถึงเกิดการประชุมเกิดขึ้น
สบายใจขึ้นค่ะแล้วก็วันนี้ทางพอเขาพูดดีเนอะ
ทางผู้ปกครองเขาก็ดูดูดีทุกคนเพราะว่าเราก็ตั้งใจจะไม่ได้เอาเรื่องใครเลย
แค่ต้องการให้ผู้ปกครองมารับรู้ว่า บุตรหลานของคุณมีพฤติกรรมรุนแรงนะ
ให้คุณไปแก้ไขอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะโรงเรียนนี้เป็นโรงเรียนเก่าแก่
ใครก็อยากเรียนลูกเราก็ไม่ได้อยากย้ายไปเลย
แต่ว่าหนึ่งเราต้องป้องกันป้องกันเหตุที่จะเกิดต่อไป เพราะว่าเท่าที่ทราบมาเหตุเกิดทุกวัน
คือหัวอกคนเป็นแม่ กลายเป็นว่าเด็กที่ถูกรังแก่ต้องย้ายโรงเรียนหนี
คือการเตะลักษณะแบบนี้เตะบอลอัดใส่ถ้าเตะทีสองทีไม่เป็นหรอกคุณเขียนมาสอน
ถ้าเตะหลายทีอะปึ้งปึ้งปึ้งเข้าไปอะ
มันก็ไม่ธรรมดาไม่ใช่แค่หยอกล้อกันเล่นสนุกสนุกดูแผลดิ
คือลูกบอลที่อัดใส่เข้ามาเนี่ยนี่ฮะก็เหมือนกับกระโดดถีบเลยอะ
ท่านผู้ชมครับทางโรงเรียนนะครับวันนี้ก็ออกมาชี้แจงเรื่องนี้นะครับ
บอกว่าเดี๋ยวจะหาแนวทางแก้ไขระบบดูแลความปลอดภัยของเด็ก
อย่างเช่นห้ามเล่นฟุตบอลในส่วนที่ไม่ใช่สนาม
จะตั้งครูเวรตั้งกรรมการสภานักเรียนมาดูแลพื้นที่
ติดตั้งกล้องวงจรปิดตามจุดต่างด้วย
แล้วก็จะอบรมเด็กนักเรียนให้เลิกพฤติกรรมแกล้งเพื่อนแบบนี้ คือมันเกิดความผิดพลาดนิดนึงเพราะว่าตอนที่เหตุเกิดน่ะ เด็กให้เพื่อนมาบอกครู แต่แต่เด็กมาเห็นครูกำลังทานข้าวอยู่ไม่กล้าเข้าไปบอกครูก็เลยไม่ทราบ ครูไม่ทราบเรื่องนี้นะก็เลยก็เลยเรื่องมันเลยยาวมาอย่างนี้แหละแต่ถ้าถ้าคือเคสที่ก่อนๆเนี่ย
ถ้าเขาลุกเขาก็ไปดูแลเหมือนเหมือนเหมือนปกติ ทางผอสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาบุรีรัมย์เขต
บอกว่าได้รับรายงานเรื่องแล้วนะครับ
พอสุชิตนะครับก็เดี๋ยวจะให้ทางผอโรงเรียน

นัดครูนะนัดผู้ปกครองของเด็กที่ก่อเหตุกับเด็กที่ถูกแกล้งเนี่ย
มาคุยมาเจรจาอะไรยังไงกันด้วย
แม้ว่าแม่ของเด็กที่ถูกแกล้งบอกว่าจะขอย้ายโรงเรียน ค่ะ
ก็ต้องหาทางป้องกันแล้วก็หาทางคุยกันนะฮะ